ดูเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลโอ้โหในห้องฉุกเฉินเลย
มีวัยรุ่นยกพวกตีกันทั้งเตะทั้งยกเก้าอี้ฟาด

แสดงได้ดีมากค่ะ เขาเป็นการซ้อมแผน ซ้อมแบบเหมือนจริง อ้าวทำไมฮะ
ทุกคนที่อยู่ในคลิปนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะคะ
ตำรวจก็ร่วมซ้อมแผนด้วยนะคะคือเขาบอกว่าวัยรุ่นตีกันในโรงพยาบาล
มันเกิดกันบ่อยเยอะไงก็เลยเตรียมตัวเอาไว้ก่อน
วัยรุ่นทำไมดูแบกอายุกันจัง
โรงพยาบาลบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

ธรรมมิ่งมงคลผู้กำกับสพบัวใหญ่
ได้นำตำรวจแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบัวใหญ่เข้ามาซ้อมแผนเผชิญเหตุ
ถ้าหากว่ามีการทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้นเนี่ยจะมีการรับมือกันยังไงดีนะคะ
แพทย์ชาญชัยบอกว่าที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าต้นปีนี้
มีเหตุทะเลาะวิวาสในโรงพยาบาลบัวใหญ่แล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับโรงพยาบาลอื่นเยอะ
แล้วมันกระทบขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่
ดังนั้นทางโรงพยาบาลบัวใหญ่ก็เลยเชิญทุกคนที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันซ้อมแผนเอาไว้ก่อนค่ะ
ก็จำลองสถานการณ์ว่าก็วิวาดกันมาจากงานคอนเสิร์ต
บาดเจ็บมารักษาแล้วก็ตามกันมาเหมือนข่าวที่เราได้ยินได้ฟังกันบ่อยนะฮะ
แต่ทีนี้ซ้อมกันแบบเหมือนมาก

คนไข้กับญาติญาติที่มาที่แบบนึกว่าของจริง
ก็เลยได้ซ้อมอพยพกันด้วยเลยวันนี้

นะคะก็เตรียมพร้อมเอาไว้ก่อน